ดูข่าวเศร้าสลดเนาะ ค่ะ

ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าครับ

วัยรุ่นเขาเกิดวันเดียวกัน

แล้วก็มาเสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกัน

ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทั้งสองครอบครัว
ก็มีการจัดพิธีชาปนกิจ

นางสาวลิสสิมงคลทรัพย์
และนายเจษฎาพรบัวเพชร

ก็ข่าวออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
สื่อก็จะพาดหัวว่าเป็นคู่รักบุภเพสันนิวาส
เพราะว่าเกิดวันเดียวกันเสียชีวิตวันเดียวกัน

ก็มีการจัดงานชาปนกิจขึ้น
ที่วัดช่องลมจังหวัดชายนาฏนะคะ
ทำกลางความโศกเศร้าของครอบครัวแล้วก็เพื่อน
ของทั้งคู่ที่เดินทางมาร่วมงาน

แล้วก็จัดพิธีชาปนกิจศพคู่
เมนลอยที่สร้างขึ้นกลางแจ้ง
แล้วก็มีการแสดงเดี่ยวไวโอลิน

รวมถึงเพลงคิดถึงของรางร็อกเคสต้านะคะ
แล้วก็มีการบูมเชียร์จากเพื่อนนักศึกษา

เพื่อเป็นการไว้อาลัยกับการจากไปค่ะ

ตัดสินใจทำพิธีชาปนกิจพร้อมกันเนี่ย
ก็เพราะว่าตั้งใจจะส่งดวงวิญญาณของทั้งสอง
ให้ไปพร้อมกันในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิต

เป็นคู่บุเภสันนิวาสของกันและกัน

ก็ยังมีเลขที่บ้าน
เลขทะเบียนรถลงท้ายเหมือนกัน
และที่สำคัญทั้งคู่เป็นแฟนกันมาได้ปีกว่า

ทั้งคู่เนี่ยก็มีอายุรวม ยี่สิบ ปี แปด เดือน ยี่สิบ วันนะคะ